เราตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้คุณผู้ชมค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ปทุมธานีเมื่อสี่ตุลาคมที่ผ่านมาเราเล่าข่าวเรื่องนี้ไปเราให้คุณผู้ชมได้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมาก
ว่าอยากจะเห็นหน้าคนร้ายคนนี้ผู้ก่อเหตุตามลูกศรสีแดงนี้นะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์มาประกบรถจักรยานยนต์ของคุณลุงประกอบแก้วล้วนอายุหกสิบ
ลุงประกอบเป็นวินรถจักรยานยนต์รับจ้างที่รังสิต
ลุง
ตามความคืบหน้าให้ได้ตัวคนร้ายแล้ว
คุณผู้ชมมาดูหน้าตาคนร้ายนะคือวันนี้ตำรวจสพคูคศ
จับกลุ่มคนก่อเหตุได้ จับได้แล้ว อ๋อจับได้แล้วฮะ
เดี๋ยวฟังข้ออ้างของเขาว่าสาเหตุคืออะไรครับ
นายที่รักวันอยู่
หรือในออฟชื่อชื่อจริงชื่อที่รัก

นายที่รักนี่ค่ะอายุ๓๒
ถูกจับได้ในพื้นที่ตำบลปากแพรกอำเภอเมืองกาญจนบุรีค่ะ
นำตัวไปสอบปากคำที่สพคูคศ
ครอบครัวของคุณลุงประกอบผู้เสียชีวิตก็ไปด้วยนะคะ
นายที่รักคนนี้ บอกว่าสาเหตุที่ลงมือทำร้ายเนี่ยเขาเสียใจนะ
นี่นี่ฮะญาติญาติโอ้โหญาติญาติเขาโมโหค่ะ

ใช่เขาก็พยายามจะถามว่าทำไมอะ
ทำไมต้องทำร้ายลุงประกอบลุงประกอบก็อายุเยอะแล้ว

เขานิ่งแล้วยังจะกระหน่ำทำร้ายเขาซ้ำ
ที่รักก้มหน้าอย่างเดียวบอกว่าเสียใจอยากขอขมาศพ
ยกมือไหว้ขอโทษอะเดี๋ยวไปดูจังหวะนี้แป๊บนึงนะคะ
ขมาไหมคะ สิ่งที่ทำลงไปอะค่ะ สบตาหน่อยได้ไหมคะ พี่คะ อยากผมอยากขอเขามา มองหน้าก็ได้นะ มาไหมคะ คนแก่ก็ไม่มีทางสู้นะอายุจะเจ็ดสิบแล้ว มาแล้ว พี่คะ มือก็ยังไม่ยกว่า
เลยค่ะ มองหน้าได้ไหม มองหน้าได้ไหมคะ ขอขอขมาทำไปได้ไงคะ คนแก่แก่กว่าพ่อมึงอีกมั้ง นี่ค่ะคือลุงประกอบผู้เสียชีวิตเนี่ยอายุหกสิบห้านะคะ ตัวนายที่รักหรือ ครับ

ว่าทำร้ายคนที่อายุมากขนาดนี้คนไม่มีทางสู้ขนาดนี้
ได้ยังไงเผลออายุมากกว่าพ่อของผู้ก่อเหตุอีกแล้วมั้งเนี่ย
วันนั้นที่เราคุยกันเราเห็นคลิปแล้วเรายังบอกโอ้โหคือลุงประกอบแก
แกไม่สู้เลย แกล้มไปแล้ว สู้อะไรไม่ได้เลยแล้ว
นิ่งแล้วยังไม่หยุดทำร้ายแกนะ นี่ค่ะก็ ถูกจับพร้อมของกลางค่ะ โอ้โห
ก็คือรถจักรยานยนต์ไทรอัมสีขาวแดงหนึ่งคันนะคะ
หมวกกันน็อกแบบเต็มใบสีแดงขาวหนึ่งใบก็มีกางเกงยีนขายาวเสื้อเชิด
แขนยาวลายสก๊อตสีขาวดำรองเท้าผ้าใบนี่นะคะครับ
ก็คือทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่เขาใส่ในวันที่ก่อเหตุตามภาพในกล้องวงจรปิดนะคะ
ออฟสารภาพแบบนี้บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากซอยเพื่อกลับบ้านย่านบางภูนปฐุมธานี
พอไปถึงที่เกิดเหตุเจอลุงประกอบผู้ตายนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วเฉียวชน ครับ หยุดรถแล้วก็ทะเลาะกัน
ออฟหรือนายที่รักคนนี้บอกว่า ก็มีการชกเข้าที่หน้า
กระชากคอเสื้อทำให้ลุงประกอบล้ม
พอลุงล้มเสร็จก็เตะเข้าที่ตัวเตะเข้าที่หัวอีกหลายครั้ง
แล้วก็หนีไปไปกบดานอยู่จังหวัดกาญจนบุรี
แล้วสุดท้ายก็ถูกตำรวจตามจับตัวได้ในที่สุด อ้างว่าสาเหตุแค่
ขี่รถเฉียวชนกันแค่นั้นเลยค่ะแต่คำถามคือทำไมต้องถึงขั้นทำร้ายร่างกายลุงประกอบ
ลุงแกเสียชีวิตนะคะตำรวจแจ้งข้อหา
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายจนถึงแก่ความตาย
ส่งตัวให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีนะคะ ก็ผู้ต้องหาเขาก็อ้างการใช้สิทธิ์ของผู้ต้องหาค่ะ
เขาก็สวมใส่หมวกกันน็อกใส่หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้า
ก็เลยไม่ได้เห็นหน้าแบบเต็มเต็มของตัวผู้ก่อเหตุมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอะ
ก็เลยเห็นแค่เนี้ย มันโหดร้ายเหลือเกินนะทำร้ายกันขนาดนี้นะครับ